ครับ ร้องเรื่องของกรณีการน้องค่ะตรงนี้เราจะมาทดสอบ จะยื่นพร้อมๆกันศาล

ใจว่าอาจจะมี หลายท่านที่คงจะ มีลักษณะทำนองเดียวกัน
ครับต้องเรียนก็คือที่ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยไว้เมื่อวานนี้ก็เป็น เป็นเหตุผลที่ ทำให้คนเข้าใจชัดเจนขึ้นนะครับ
ว่า องค์ประกอบของการกระทำเหล่านั้นมันขึ้นอย่างไร
เรียนว่าส่วนหนึ่งก็ ปล่อยไป ส่วนหนึ่งก็รับไป สอบสวนไต่สวนต่อไปครับ
ยังไม่จบนะครับ แต่ว่ามี เข้าใจมีชุดใหม่ที่ พรรครัฐบาล คงจะเสนอซึ่งจะมาไม่ถึงนะครับ คงจะเป็น
หลายท่าน เรื่องเรื่องนี้จะกระทบต่อเสถียรภาพในการปฏิบัติงานของสภาผู้แทนราษฎร
ที่ศาลวินิจฉัยไว้เมื่อวานคือไม่ ไม่ห้ามปฏิบัติหน้าที่
เพราะว่า ข้อมูลที่มากรณีนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่ส่งมาจากสมาชิก

ซึ่งทางสภาก็ส่งไปตามกฎหมายที่ส่งไป เพราะฉะนั้นการ
ข้อเท็จจริงทั้งหลายเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้มีการไต่สวนสอบสวน
ยังครับ ยังไม่ร้อน